ทีนี้มาดูเรื่องของแม่หญิงลีหน่อยนะคะ
พระมหาเทวีเจ้าคือประกาศเลิกกับเจ้าหลวงตูน
แต่งงานไปได้๒๗วันเลิกแบบคลุมเคลือ
ล่าสุดน่าจะบอกว่าคือใจอ่อนแล้วแหละ
เจ้าหลวงตูนเนี่ยหอบช่อดอกไม้ไปให้กลางอีเวนต์แบบนี้

ค่ะ อ่านี่ รอจังหวะด้วย เอาไม่ใช่ให้คนนี้เขาไม่ได้ให้คนนี้ นี่เขารอจังหวะด้วยอะ
โอเค หอมกันค่ะหอมกันหน่อยค่ะ
อันนี้ใครที่เป็นผู้หญิงจริงต้องคิดหนักเลยนะ
ใครที่เป็นผู้หญิงจริงต้องคิดหนัก
เพราะว่านี่หวานเวอร์มากอะเห็นไหมคะ
หอบช่อดอกไม้มาให้กันตรงนี้นี่งานอะไรอะ

เรื่องหอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่
ที่เซ็นทรัลเวิลด์เมื่อวานนี้นะคะ
โอ้ยนี่เป็นการเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ค่ะ
แม่หญิงลีนี่ไม่รู้มาก่อนว่าเจ้าหลวงตูเนี่ย
จะเอาช่อดอกไม้มาให้แบบนี้นะคะ
โอ๊ยแล้วมีการผลัดหอนแก้น
อิจฉาไม่หวานตรงไหนเอาปากกามาวงสิคะ
คนข้างนี่คือแบบอืมจ้ะนะฮะ
แม่หญิงลีนี่เสร็จแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์
บอกว่าไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าเจ้าหลวงตูเนี่ย

เพราะเจ้าหลวงเนี่ยมาตามมาง้อ
แพ้ความดีของเจ้าหลวงตูนที่คอยรับส่ง
เวลาไปงานต่างออกงานอีเวนต์อย่างงานนี้เหมือนกัน

ถามต่อสาเหตุอะไรล่ะคะที่ทะเลาะกัน
เพราะว่าคือตอนนี้ต้องยอมรับนะ

สิ่งที่ตามมาคือไม่ค่อยมีเวลาให้กัน

แม่หญิงลีเวลาแต่งตัวไปทำงาน
เวลาไปออกงานเนี่ยเวลามีคนมาทัก
เจ้าหลวงเนี่ยเจ้าหลวงตูนก็ไม่พอใจหึง

หึงก็เพราะรักนะคะถามว่า
ถามต่อว่าเออหึงเนี่ยเพราะความสวยของแม่ใช่ไหม
บอกไม่ใช่เพราะว่าคุณงามความดีของเรามากกว่า
หมายถึงว่าหญิงลีเขามีคุณงามความดีไงใช่ไหมคะ
แม่หญิงลียังบอกด้วยว่าความสัมพันธ์หลังจากนี้เป็นยังไงไม่รู้

แสดงว่าเขาต้องรักเราแน่นอนค่ะ

ใช่ค่ะก็ไม่ได้เลิกกันนะคะ